เข้าใจผิดคิดว่าจีบแฟนดักตบหัวยิงปืนขู่เกิดขึ้นกับหนุ่มพัทธลุง
ดวงซวยคนหนึ่ง เขาก็บอกเขางงเลยนะ ครับ
จู่ผู้ชายก็เข้ามาเข้ามาลุมทำร้ายเอาปืนเนี่ยฟาดเข้าไป
เหมือนว่าน่าจะเข้าใจผิดว่าลุงแกหรือเขาคนนี้ไปจีบแฟนเฉยเลย
เออเรื่องราวนี้โอ้โหเกิดขึ้นในชุมชนบ้านนางลาด
แถวสามแยกถนนเสน่ห์เจริญเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจไปดูที่เกิดเหตุเลยเจอกับนายทรงพลแท่นสงฆ์
อายุสามสิบห้าบาดเจ็บจากการถูกทำร้าย
ด้วยปืนขนาดเก้ามอมอไม่ได้โดนยิงนะฮะโดนฟาดเข้าไปครับ
มีรอยฟกช้ำที่หัวแล้วก็ตามร่างกาย
แล้วไปเจอปลอกกระสุนปืนด้วยตกอยู่หนึ่งปลอก
แสดงว่ามีการลั่นไกลเกิดขึ้นฮะตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทรงพลคนบาดเจ็บเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์
จะกลับบ้านนี่แหละพอมาถึงที่เกิดเหตุ
มีคนร้ายหนึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์มาดักเขา
บอกจอดจอดจอดจอดเลยจอดเลยเขาก็จอดครับ
จากนั้นคนร้ายไม่ได้มาคนเดียวโทรตามเพื่อนมาสมทบอีกคนนึง
แล้วทั้งคู่เนี่ยเอาปืนมาทุบหัวเขา
แล้วก็เตะแล้วก็ต่อยทำร้ายร่างกายเขาครับ
ปิดท้ายด้วย ชักปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าโอ้ยังดีไม่ยิงใส่เขานะ
หลังจากนั้นคนร้ายก็หลบหนีไปพร้อมกับเพื่อนด้วย
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยรีบวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

ทรงพลผู้บาดเจ็บยอมรับว่า

ที่มาทุบตีเขาคาดว่าน่าจะมาจากประเด็นชู้สาว
แต่คู่กรณีน่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ
นี่เขาทำท่าให้ดูนะโอ้ตอนนั้นฟาดปืนเข้าไป
คู่กรณีน่าจะเข้าใจว่าเขาไปผัวพันกับแฟนสาวนั่นเอง
เบื้องต้นตำรวจภูทรเมืองพัทธลุงก็เอาตัวในทรงพลผู้บาดเจ็บ
ไปสอบประคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วก็สั่งเลยให้ชุดสืบสวนเนี่ยเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณแถวนั้น
แล้วก็ตามเส้นทางที่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะใช้หลบหนีไป
เพื่อจะติดตามตัวมาให้ได้โดยเร็วครับ